เอาอย่างนี้ดีกว่าจำสุภาษิตผิดเพี้ยนอะไรไม่เป็นไรไม่สำคัญ
แต่ว่างานนี้ต้องจำเพราะว่าเขามีเมลอนอร้อยอร่อยให้เราได้กินวัน
หวานฉ่ำถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะ
ไปกันที่งานมหากรรมของดีหนองย่าไซค่ะ
งานยิ่งใหญ่มากนี่เห็นเมลอนลูกใหญ่ไหมคะ

งานมหากรรมของดีหนองย่าไซเมลอนโคขุนจังหวัดสุพรรณบุรี
งานนี้เขาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจ
แล้วก็เป็นการนำร่องยกเมลอนให้เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัด
ภายในงานค่ะมีกิจกรรมต่างเยอะแยะมากมายเลย
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานได้ร่วมสนุกกัน
มาอิ่มมาช็อปมาชิมของดีของเด็ดเมืองสุพรรณเยอะแยะเลยนะคะ
ภายในสวนน้ำผู้สุดอลังการนี้เขาก็สร้างขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
มีทั้งการแสดงรำพื้นเมืองการแสดงโคขุนมีวงดนตรี
และนี่เลยที่พลาดไม่ได้ก็คือเมลอนหวานกรอบๆฉ่ำๆ
ของดีของอร่อยเมืองสุพรรณเขายกมาให้ได้ชิมกันเลย
ส่วนน้องหนูนี่ก็มาแสดงกันน่ารักมากนะคะ

เมลอนเมลอนเมลอนเมลอนเมลอนเมลอน

ไอ้บักเมลอนเนี่ยนะ

มันบักแตงโมไม่มีบักเมลอน
โอ้นี่มันบักเมลอนอร่อยมากจริงนะคะ
ตอนนี้ค่ะทางเกษตรกรชาวสุพรรณ
เขาก็หันมาปลูกเมลอนญี่ปุ่นเยอะขึ้น
ก็ก่อให้เกิดรายได้มากกว่าการปลูกพืชประเภทอื่นนะที่เขาบอกกันนะคะ
แล้วก็ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเมลอนที่มีรสชาติหวานกรอบหอมอร่อยที่สุดในประเทศไทยด้วย
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะเป็นการจัดขึ้นครั้งแรก
โดยมีการนำเมลอนญี่ปุ่นมาจำหน่ายด้วยนะคะ
แล้วก็มีการแสดงสินค้าในชุมชนให้ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้เลือกซื้อเป็นของดีของอำเภอหนองย่าไซด้วยนะคะ
จากนั้นยังมีการเปิดเวทีให้กับชาวบ้านในชุมชนได้มีเวทีลานแสดงวัฒนธรรม
ในการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นการแสดงตามชาติภัณฑ์ต่างหรือว่าศิลปะวัฒนธรรม
ในท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ให้ประจักษ์แก่สังคมด้วย
เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหคุณผู้ชมค่ะพลาดไม่ได้เลยนะ
อยากจะเชิญชวนให้ไปชิมไปกินของดีของเด็ดของอร่อยจังหวัดสุพรรณกันนะคะ
ไปกันได้ที่งานมหกรรมของดีหนองย่าไซเมลอนโคขุนจังหวัดสุพรรณบุรี
เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการจริงนะ น้ำพงน้ำผู้น้ำมีแบบผู้

งานนี้จัดยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
ยังไปกันได้มีเวลาหนึ่งสัปดาห์
มีเวลาอยู่เนอะ ดี
อยากไปเพราะเมลอนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ผมชอบทานนะ เย็น

โอ้โหแล้วก็แช่อยู่ในตู้เย็น
สีฟ้าก็ผ่านมาเห็น ดื่มน้ำเมลอน เปิดตู้เย็น เดี๋ยวเดี๋ยว

เมลอนนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลผลิตทางการเกษตรที่ให้ราคาดี

ก็อยากจะหันมาลองปลูกเมลอนดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ต้องศึกษาให้ดีนะเพราะว่ามันก็เลี้ยงยากอยู่พอสมควร

ว่าเขาชอบแบบไหนชอบน้ำชอบอะไร

แล้วก็ได้รสชาติที่เท่ากันทุกลูก

ที่จังหวัดสุพรรณบุรีใกล้นี้เองนะคะ